ได้ไหมเราเคยนำเสนอข่าวที่มีสารที่ชาวบ้านเขาไปตั้งบูชา
เป็นวิญญาณของนักโทษประหารชีวิต ค่ะ

แล้วเนี่ยสารมันตั้งอยู่แล้วมันไปขวางทางเหมือนเขากำลังจะมีการขยายถนน
ตอนแรกคนก็ไม่กล้าไปเคลื่อนย้ายกลัวอาถรรพ์ของวิญญาณของนักโทษที่ถูกประหารชีวิต
ล่าสุดเขามีการเคลื่อนย้ายแต่ว่าขยับเข้าไปสักห้าสิบเมตร

เขาเรียกว่าสารพ่อเขาโค้งนั่นเองอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
นะฮะเนี่ยครับนะฮะบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าเขาแขกสัตหีบริมถนนสุขุมวิทเนี่ย

ถนนเลยนะครับนะฮะริมถนนสุขุ

หรือว่าสารเจ้าพ่อแขกแดนประหาร
ในอดีตเกือบห้าสิบปีก็สักสี่สิบแปดปี

แล้วก็มีคนเนี่ยไปตั้งสารตรงนี้ แล้วก็มีความเชื่อต่อกันไป
นะฮะมีคนไปขอแล้วก็ถูกโชคถูกลาบด้วยแต่ว่าล่าสุดมีการเคลื่อนย้าย
เข้าไปบริเวณเชิงเขาตรงนี้เป็นที่ใหม่ห่างจากจุดเดิมให้พ้นแนวการก่อสร้าง
ไปแทนตามความเชื่อของชาวบ้านที่อยากจะให้คงสารเดิมไว้
เพราะเชื่อว่ามีวิญญาณของเจ้าพ่อเขาโค้ง
อยู่ที่นี่จริงจริงสำหรับเจ้าพ่อเขาโค้ง

หรือว่าแขกอายุยี่สิบแปดปี
เขาเป็นฆาตกรฆ่าชิงทรัพย์นายทหาร
ชาวอเมริกันแล้วถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าก็เลยเป็นสารเจ้าพ่อแขกเพราะคนตายชื่อเล่นชื่อว่าแขกนะฮะ
เขายิงเป้าอยู่ที่บริเวณเชิงเขาตะแบกห่างจากจุดเนี้ย หนึ่งจุดห้า กิโล ด้วยเพชฌฆาตสารวัตรทหารเรือห้านาย
ระดมยิงกระสุนเข้าไปที่ร่างพลุนรวม ยี่สิบห้า นัด สิ้นใจทันทีในเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาทีของเมื่อ สี่สิบแปด ปีที่ผ่านมา
ชาวบ้านเขาร่วมกันสร้างศาลก็เชิญดวงวิญญาณของผู้ตายมาไว้ที่นี่
โครงสร้างการก่อสร้างถนนไม่อยากทำให้ชาวบ้านและคนในชุมชนไม่สบายใจไม่ลื้อก็เลยมีการขยายถนนออกมาใช่ไหมฮะ
ก็เลยมีการเคลื่อนย้ายสารนี้ไปอยู่ที่เชิงเขาแทนให้ห่างจากจุดเดิมสักประมาณห้าสิบเมตร
แล้วชาวบ้านเขาก็สามารถกราบไหว้กันต่อไปนะฮะคุณผู้ชมอาจจะสงสัยเนอะ
ทำไมชาวบ้านเขาต้องไปกราบไหว้วิญญาณของนักโทษที่ถูกประหารชีวิต
คือมันมีคนไปขอแล้วเขาได้เขาก็เลยคิดว่านักโทษอาจจะแบบว่ากลับใจหรือเปล่า
แล้วก็ให้โชคลาภชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็กลายเป็นเรื่องที่เขาล่ำลือต่อกันมา
งวดนี้ให้ไหม ไม่ได้ให้ไม่ได้ไม่ได้มีคนไปขออะไรก็ขยับไปห้าสิบเมตรคุณผู้ชม ครับ ห้าสิบเมตร